คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของเจ้าของสุนัข
ตามหาสุนัขของเธอเองนะครับ

เพราะว่าสุนัขที่เธอเลี้ยงมา เจ็ดแปด ปีแล้ว
ชื่อว่าเจ้าแชมป์หายออกไปจากบ้าน
จนกระทั่งมาพบเห็นภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นเจ้าแชมป์เดินเข้าไปที่บ้านข้าง

แต่ไม่ได้กลับออกมาจากบ้านหลังนั้นอีกเลย

เห็นเจ้าแชมป์เดินเข้าไปหาชายที่ใส่เสื้อสีน้ำเงิน

จากนั้นเจ้าแชมป์ก็เดินเข้าไปในบ้าน
แล้วก็ไม่ได้เดินออกมาอีกเลยนะครับ
แต่ต่อมาครับมีรถกระบะสีดำขับออกมาจากบ้าน
โดยที่ท้ายรถกระบะมีถุงสีเขียว
คล้ายกับมีตัวอะไรอยู่ข้างใน
ดิ้นไปดิ้นมาอยู่ข้างในแบบนี้นะฮะ

จากนั้นก็มีผู้หญิงเดินตามมาปิดประตูบ้าน
แล้วก็ขึ้นรถกระบะคันสีดำนี้ออกไปด้วยกัน
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนเช้าของวันที่เจ็ดมกราคมที่ผ่านมานะครับ
ภาพกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้
หมู่สองตำบลทัพยาอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี
เจ้าของสุนัขเจ้าของเจ้าแชมป์เนี่ยนะครับ
โพสต์ระบุว่าสุนัขของเธอผิดที่เดินเข้าไปในบ้านหลังนี้
แต่ก็น่าจะไล่ออกมามากกว่าการจับใส่ถุงขึ้นรถไปพร้อมขึ้นรถไปนะครับ
พร้อมกับขอให้ผู้พบเห็นถุงในลักษณะดังกล่าวถุงสีเขียวนั่นนะฮะ

เพราะว่าเจ้าแชมป์เป็นสุนัขเพศผู้พันธ์ผสมชิสุ
เลี้ยงมาได้ เจ็ดถึงแปด ปีแล้วและตาของมันก็ฝ้าฟาง
ตอนนี้ครอบครัวและเจ้าของเป็นห่วงเจ้าแชมป์มากนะครับ
เมื่อวานนี้ทางเจ้าของสุนัขก็ไปแจ้งตำรวจเพื่อดำเนินคดีนะครับ
แล้วก็เธอยังโพสต์ในโลกโซเชียลลงว่า
เจ้าแชมป์อาจจะไม่ได้น่ารักสำหรับทุกคน
แต่เจ้าแชมป์ก็นิสัยดีไม่เคยทำร้ายใคร
แถมยังเป็นยามประจำซอยอีกด้วย
ซึ่งทุกคนในซอยรู้จักเจ้าแชมป์เป็นอย่างดี
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะครับได้ทราบเรื่องนี้
ก็ติดต่อขอทราบรายละเอียดเพิ่มเติมจากทางเจ้าของสุนัข

ได้มีการไปพูดคุยกับเจ้าของบ้านในคลิปแล้วนะครับ
แต่ว่าทางเจ้าของบ้านรวมถึงคนที่ใส่เสื้อสีน้ำเงิน
แล้วก็ผู้หญิงในบ้านก็ปฏิเสธ
ว่าไม่รู้ไม่เห็นเจ้าแชมป์ว่าหลังจากที่เข้าบ้านแล้วมันไปไหนนะครับ
โดยบอกว่าไม่มีเหตุผลที่จะเอาเจ้าแชมป์ใส่ถุง
แล้วไปปล่อยที่ไหนหรือว่าจะเลี้ยงไว้
เพราะว่าที่บ้านเขาก็มีหมาตั้งสองตัวแล้วนะครับ
ทางด้านของเจ้าของสุนัขก็ขอร้องว่าถ้าหากเอาไปปล่อยที่ไหน

แต่ว่าทางเจ้าของบ้านหลังนี้ก็ยังไม่ยอมรับนะครับ

วันนี้ตำรวจจะเรียกคนในบ้านที่เจ้าแชมป์หายเข้าไปในบ้านนั้น
มาสอบปากคำว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายไปของเจ้าแชมป์หรือไม่
และที่สำคัญในถุงเขียวที่มีอะไรดิ้นไปดิ้นมามันตัวอะไรกันแน่นะครับ